คุณคะว่ากันไปหลากหลายเรื่องราวกันแล้วนะเราไปดูกันหน่อยไหมว่าวันแห่งความรักแบบนี้แต่ละที่เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
เขาทำอะไรเหรอตัดผมไง วันวาเลนไทน์ไปตัดผม วันวาเลนไทน์

ที่เชียงใหม่เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตแล้วก็จริงร้านนี้แล้วก็หลายร้านในเชียงใหม่เนี่ยเวลาเขามีเทศกาลอะไรเขาจะอินกันไปด้วย
อย่างที่ร้านนี้เขาตัดผมนะครับรับวันวันวาเลนไทน์ด้วยลวดลายที่มันเกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์อย่างเช่นดอกกุหลาบอะไปดูกันหน่อยนะ ฮะ อ๋อ
ตัดเป็นดอกกุหลาบ นี่ ตัดเป็นสีแดงเหรอคะ ตัดอันนั้นคือ ตัดพลาดแล้วค่ะ ค่ะ ตัดเป็นสีแดงไม่ได้ครับผมกลัวจะไปโดนหัวลูกค้าครับแต่นี่เป็นลวดลายทรงผมสุดเท่เป็นฝีมือของช่างไมตรีม่วงทองหรือว่าพี่บอย
ตัดเป็นทั้งลายกรรมเทพแผลงสอนนี่คนกำลังมีความรักอะเนาะ
แผลงสอนปักเข้าไปที่กลางหน้าอกทะลุถึงหัวใจ
ส่วนลายดอกกุหลาบก็ฮิตไม่แพ้กันนะครับ
เรียกได้ว่ามาเสริมหล่อกันให้คึกคักก่อนที่จะไปเจอกับสาว
ไปจีบทรงจีบสาวอะไรแบบนี้ในวันวาเลนไทยก็ว่ากันไปล่ะ
พี่บอยช่างตัดผมก็เล่าว่าช่วงเทศกาลวันวาเลนไทยปีนี้
ร้านพี่เขาถือว่าคึกคักมากนะครับมากันเยอะครับลูกค้า
เขาเนี่ยนะบอกว่าลูกค้าบางทีเนี่ยอยากจะแสดงความรัก
แต่บางทีเขาไม่กล้าพูดผู้ชายบางทีก็มีเขินอายกันบ้าง
ก็เลยแสดงความรักผ่านทรงผมแบบนี้อยากจะบอกรักแฟนผ่านทรงผม
เธอเธอมีอะไรให้ดูแล้วก็หันท้ายถอยให้ดู
นี่สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ตามรูปลายแบบนี้
บางคนก็แกะเป็นรักแป๋ว
รักแต๋วชื่อแฟนชื่อแต๋ว
ใช่ชื่อแม่บ้างชื่อแฟนบ้างได้เหมือนกันนะ
ได้หมดอยากจะได้แบบไหนก็บอกพี่บอยเขาสิครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการบอกรักรูปแบบใหม่
รับวาเลนไทยในปีนี้ใครอยากไปลองทรงผมแบบใหม่เท่คูล
เจ๋งจับจับจับนี่วัยรุ่นนะ
ยุคประมาณสักยี่สิบสามสิบปีอะค่ะ เขาไม่ใช้กันแล้วใช่ไหมจ๊าบเนี่ยเอ้า
พี่บอยบอกว่ายินดีให้บริการนะครับ
ว้าวนี่เขาตัดหนุ่มแบบนี้
ถ้าสาวอยากจะทำบ้างได้ไหม
สาวอยากจะทำก็ทำได้ถ้าหากว่าพร้อมจะยินยอมในการสละเส้นผม
เพราะว่ามันจากผมยาวเป็นผมสั้นหลายคนไม่กล้าตัด
ดิฉันเห็นสาวบางคนแบบออกแนวเท่นะ
คือตัดข้างนี่ไถไปให้เคลียร์แล้วเหลือแต่ข้างบนไว้
ข้างหลังข้างหลังข้างใต้อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนที่ความชื่นชอบนะคะ
ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เขาตัดผมตามเทศกาล